ส่วนคดียิงกันเสียชีวิตในร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านบางแสนจังหวัดชนบุรี
ตำรวจตรวจสอบจนพบสาเหตุแล้วนะครับ ผู้ต้องหากับผู้ตายนั้น
เคยมีเรื่องค้างคาใจกันมาก่อนนะครับพอมาเจอกันแล้วก็มีการดื่มสุรา
ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาดกันขึ้นแล้วก็ยิงกันจนเสียชีวิต
ติดตามจากรายงานครับ ร่างของนายประพลชูศรีวัย สี่สิบเอ็ด ปี
คว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่บางแสนจังหวัดชลบุรีตามใบหน้าและลำตัวพบรอยกระสุนขนาดจุดสองสองรวมสี่นัดหลังเขานั่งดื่มกินกับเพื่อนรวมสี่คนขณะที่เพื่อนเริ่มทยอยกันกลับจนเหลือนายประพลนั่งดื่มอยู่คนเดียวเป็นจังหวะที่นายสุรชัยและนายประเสริฐแสงจินดาสองพี่น้องเข้ามาพบ
และเดินไปนั่งร่วมโต๊ะพร้อมสอบถามนายประพลว่าเป็นพวกเดียวกับครูหรือไม่
เป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาและจุดชนวนให้การโต้เถียงเริ่มดุเดือด
และทวีความรุนแรงขึ้นโดยนายประพลได้ปฏิเสธ
จากนั้นนายสุรชัยจึงลุกขึ้นยืน
ทำให้นายประพลลุกขึ้นยืนเช่นกันเพื่อจะเดินหนี
แต่นายประเสริฐได้เข้ามากอดคอนายประพล
ก่อนที่นายสุรชัยได้ชักปืนลูกโม่ออกมากระหน่ำยิง
จนนายประพลเสียชีวิตขาดที่
หลังเกิดเหตุนายสุรชัยกับนายประเสริฐได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ปมการก่อเหตุยังเป็นที่คาใจของผู้ใกล้ชิดผู้ตาย
โดยพี่สาวของนายประพลยืนยันว่าน้องชายเป็นคนดี
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ส่วนผู้ก่อเหตุเธอรู้จักแต่ไม่สนิท

ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะกล้าลงมือฆ่าน้องชายของเธอได้
อาจจะเคยเห็นหน้ากันรู้จักกันเขาก็เลยเดินมาถามว่าอยู่พวกเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็น้องชายพี่เขาก็บอกว่า อืมไม่ได้อยู่เขาไม่ไม่รู้เขาไม่ได้อยู่เป็นพวกเดียวกัน เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคนที่โดนคนที่ยิงอะเขาโดนคนที่ชื่อครูทำร้ายมาก่อนไม่ได้นั่งกินค่ะคือเขานั่งกับเพื่อนแล้วเพื่อนขอตัวกลับก่อนแต่พวกเนี้ยเขามาเมื่อกี้พี่ดูตำรวจตำรวจเขาดูกล้องเขาเล่าให้ฟังว่าพวกเนี้ยมากันประมาณตีสองห้าสิบ ห้าสิบกว่านาที
แล้วยิงน้องพี่ตอนตีสองห้าสิบเก้าเกือบตีสาม
คือมานั่งเขาอาจจะมาถามกันประมาณเจ็ดแปดมานั่งคือแบบ เจ็ดแปดนาทีอะ
ขณะที่เพื่อนของผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่านายสุรชัย
เคยถูกผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านชุมชน
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับผู้ตาย
แต่ไม่รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไม

แต่คาดว่าคงจะอัดอั้นจนถึงที่สุด
อดคล้องกับรุ่นน้องของผู้ตายที่ยืนยันว่า

นายสุรชัยถูกผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
โดยผู้ตายเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้

ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนได้จ่ายเงินเยียวยา
ให้นายสุรชัยเป็นเงินสามแสนบาท

ที่ฟังมาเขาก็ไม่ได้มีปัญหากันตรงตรงอะ
เหมือนพี่อู๊ดน่าจะแบบ

พี่อู๊ดก็น่าจะเอาไปช่วยคุยให้จบอะไรอย่างนี้
น่าจะ เข้าใจผิด

ผม รู้จักแกมาก็ยังไม่ยังไม่เห็น

แกไม่ใช่ไม่ใช่แบบเป็นคนก้าวร้าวอะไร

ล่าสุดตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายสุรชัยและนายประเสริฐ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ดำเนินคดีได้ในเร็ววันนี้
และปมก่อเหตุจะกระจ่าง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน